ภัยแล้งที่เกิดขึ้นเวลานี้ก็มีความเห็นจากภาคเอกชน
ที่แนะนำว่าแนวทางหนึ่งที่น่าจะช่วยได้
ก็คือเรื่องของการกำหนดพื้นที่เพาะปลูกไปเลย

ก็ประเมินว่าความเสียหายจากภัยแรงครั้งนี้
น่าจะมีมากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
ในเวทีเสวนาสู้ภัยแล้งกู้เกษตรกู้เศรษฐกิจ
ประเมินว่าปัญหาภัยแรงจะสร้างความเสียหาย
ต่อเศรษฐกิจไทยอยู่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท ถึง เก้าหมื่น ล้านบาท

ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำ
เสนอให้ภาครัฐกำหนดพื้นที่เป้าหมายการเพาะปลูก
เริ่มจาก ยี่สิบสอง จังหวัดภาคกลาง
มีพื้นที่เหมาะสมปลูกพืชไร่ได้ แปดล้านสองแสนห้าหมื่น ไร่
ถ้าหากปลูกได้ สามล้านสี่แสนไร่
ก็จะช่วยลดการใช้น้ำได้ สองพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อฤดู
แต่มีการคาดการณ์ว่าช่วงปลายปีมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์ลานีย่า
ทำให้มีฝนตกมากในเดือนกันยายนถึงตุลาคม
และบางพื้นที่ยังเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม
แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้า
เนื่องจากว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลานะฮะ
เดือนนี้ตกลงมา มากกว่าปกติถึง
ถึงเกิดภาวะน้ำท่วมในพื้นที่วงกว้างนะฮะ
สำหรับปีนี้ลานีย่าที่มาเนื่องจากว่าลานีย่ามาช้า

กัญญาตุลานี่พื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วม
ก็จะอยู่ในภาคกลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้
นางเลิศลักษณายอดอาวุธรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารอาวุโส
ภาครัฐต้องสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกร

และที่สำคัญภาครัฐต้องรับประกันได้ว่าจะมีตลาดรองรับแน่นอน
ซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมกันปรับเปลี่ยน
สอดคล้องกับพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่บอกว่าจะมีฝนมากช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน
แต่จะตกท้ายเขื่อนมากกว่าในปีผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับสองพัน
แบ่งพื้นที่เพาะปลูกในรุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นสองส่วน
คือพื้นที่รุ่ม สิบแปด จังหวัด ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนไร่
โดยให้รอประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนจึงเริ่มเพาะปลูกได้
ส่วนในพื้นที่ดอน ยี่สิบสอง จังหวัดครอบคลุมพื้นที่ หกล้านสองแสนไร่
แนะนำให้มีการเพาะปลูกกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ